สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณขวัญเรือนขวัญและดิฉันใบตองค่ะ
ใช่แล้วค่ะมาดูวงการบันเทิงกันหน่อยนะคะ
เริ่มกันที่ครอบครัวชวนชื่นแล้วกันค่ะกำลังจะนำอัฐิพ่อดมนะคะ
ไปไว้ที่บ้านเกิดจังหวัดราชบุรีค่ะซึ่งลูกชายคนโตค่ะ
คุณจิ้มชวนชื่นนะก็มาเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
เจดีนี้ออกแบบเป็นพิเศษตามสถานที่เที่ยวที่พ่อดมชอบมาก
ลักษณะคล้ายโดมยอดแหลมแล้วก็มีสีชมพูสีโปรดของพ่อ
โดยลูกหลานค่ะจะมารวมตัวกันทำพิธีเก็บอัฐิพ่อ
ที่วัดโพบันลังตำบลคุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่ง
จังหวัดราชบุรีค่ะในวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคมนี้แล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะพี่จิ้มนะคะยังฝันถึงพ่อดม
ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นะไม่เคยฝันถึงมาก่อนเลย
อยากรู้แล้วค่ะว่าฝันอะไรไปฟังทั้งหมดกันเลยนะคะ
ฝันดีช่วงสิ้นเดือนพอดีเลย

กลางคืนมีมหรสบด้วย
แต่ว่ามีจากหกโมงไปถึงสี่ทุ่ม
เลี้ยงพระเช้าแล้วก็บรรจุพระดม
รูปทรงของเจดีพ่อเนี่ยมันเป็นเฉพาะของเขาจริง
ผมไม่ได้อยากจะอวดอุตลิอะไรนะครับ
แต่ว่าผมว่าพ่อผมชอบอย่างนี้
ที่พ่อไปเดินที่นั่นพ่อเจ๋งมาก
แล้วก็ถ้าชอบอยู่ที่นั่นที่เจ๋ง
งั้นก็เอามาเป็นที่อยู่ที่จะอยู่ตลอดไปเลย
แล้วก็เอาญาติญาติปู่ย่าตายาย
ตระกูลพี่น้องของพ่อเขาที่อะไรก็แล้วแต่
เขามารวมอยู่เป็นชั้นอยู่ที่โดมนี้

ฝันว่าพ่อนอนอยู่ที่เตียงพยาบาล

เขาจะถ่ายรูปเขาพ่อเขาก็ปฏิเสธ

เขาคงมีความสุขดี เชื่อว่าพ่อดมคงมีความสุขดีพี่จิ้มบอกแบบนี้
นะคะ น่ารักมาก ๆ เลยนะ

เขาได้มีการฝากฝังสั่งเสียกันไว้แล้ว
ก็พ่อดมชอบสไตล์อย่างนี้ลูกหลานจัดให้
คือพ่อดมเป็นคนสนุกสนานเฮฮาจริง

ก็เลยบอกว่าพี่จิ้มแสดงความเสียใจด้วยนะ
พี่จิมบอกไม่เสียใจคือพ่อดมบอกไว้ว่าอย่าเสียใจ

เพราะว่าคือพ่อสั่งเสียเอาไว้ให้ใส่เสื้อสีชมพูอะไรอย่างนี้
เตรียมทุกอย่าง สีโปรดของพ่อโดมแหละเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ก็เป็นสิ่งที่พ่อดมตั้งใจอยากจะให้ลูกมีความสุข

จะออกมาในรูปแบบไหนรื่นเริงขนาดไหนเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ